บอกว่าครบรอบหนึ่งเดือนพอดิบพอดีเลยนะคะ
สำหรับการลืมตาดูโลกของสาวน้อยน้องแอบิเกลค่ะลูกสาวคนสุดท้องของคุณแม่ชมนะคะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าโอ้โหกว่าน้องแอบิเกลจะคลอดมาได้เนี่ย
คุณพ่อคุณแม่เขาก็หวังเอาไว้เยอะคาดหวังกันเอาไว้มากนะคุณผู้ชม
พอได้มาสมใจแล้วแหมมันก็ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะแม่ชมนี่เขาโพสต์ภาพน่ารักเอาไว้ค่ะ
เป็นการฉลองครบรอบหนึ่งเดือนน้องแอบิเกลลูกสาวตัวจิ๋วค่ะ
ซึ่งก็มาพร้อมกับเค้กก้อนเบอร์เริ่มเลยคุณผู้ชม
เริ่มใหญ่กว่าหน้าน้องแอบิเกลเขาอีกนะคะ
หน้าเค้กเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าแอบิเกลหนึ่งเดือนอ่าและคราวนี้แหละค่ะ
เราก็ได้เห็นน้องแอบิเกลลืมตาสู้กล้องแบบน่ารักน่าชังบ้องแบวมากเลยนะคะ
มาในลุคสาวน้อยชุดลายดอกไม้สีเหลืองพาสเทล

แต่เค้กนี่ก้อนใหญ่จะเท่าน้องเอบิเกลอยู่แล้วนะดิฉันรู้เลยว่าหลังจากนี้จะเสร็จใคร
เออเสร็จใครล่ะต้องพี่ยุเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
แหมไม่รู้ว่าอยากร่วมเฟรมถ่ายรูปกับน้องสาวหรือว่าจ้องจะกินเค้ก
นี่คุณผู้ชมดูหน้าเขาซะก่อนอยากจะกินเค้กแหละดูออก
คือดูจากสีหน้าสีตาแล้วเนี่ยดีใจกว่าน้องเกลอีกนะคะที่ได้เค้กนะคุณผู้ชมนะ
เห็นภาพน่ารักแบบนี้แล้วเราอยากบอกแม่ชมว่าให้โพสต์รูปบ่อยนะ

แต่ก็เข้าใจได้นะคะว่าแม่เขาเลี้ยงเองไงก็อาจจะต้องดูแลลูกไปด้วย

ใช่เล็กอะถูกต้องแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมนี่สายตัวเลขมาค่ะ
มารอหน้าจอไว้เลยนะแม่ชมโพสต์รูปน้ำหนักของน้องแอบิเกลเอาไว้
น้ำหนักที่ออกเลขที่ออกก็คือ สี่จุดสามหกหก กิโลกรัมนะจ๊ะ
เลขสวยอยู่นะ น้ำหนักกำลังดีนะฟัดนะฟัด
เดือนเดียวเองสี่โลกว่าแล้วถือว่าเป็นเด็กที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่อย่างที่บอกไปเลขที่ออกก็คือเลขนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะออกเลขไหนนะจ๊ะ
เลขที่ออกก็คือเลขที่เราซื้อนั่นแหละ
คุณผู้ชมค่ะก็ขอให้ไอบิเกลเนี่ยให้โชคก็แล้วกันนะคะ